คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อยนะคะ
ที่วัดท่าไคร้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เขามียักษ์อยู่หน้าวัด

ถ้ามียักษ์ธรรมดาอยู่หน้าวัดไม่แปลก

ยักษ์ที่วัดนี้นะคะเขาแต่งตัวแบบนี้

เขาปกติแล้วเขาจะใส่ชุดไทย
แต่ยักษ์มีสองตนอยู่ที่หน้าวัด
รูปร่างหน้าตาเขาก็แตกต่างกันไป

แต่ถ้ามองต่ำลงมาเรื่อยมาดูรองเท้า

แล้วก็นี่แหละค่ะท่านั่งของเขานะคะเป็นเอกลักษณ์

ใครที่ไปวัดนี้ก็ต้องถ่ายภาพ

กับคำว่ากุมพันธ์

ตนหนึ่งนั่งสูบขี้โย
ขี้โยนี่หมายถึงบุหรี่ชาวล้านนาในอดีต

นั่งชันเข่าสวมรองเท้าแตะ

มือขวายกนิ้วสัญลักษณ์
อันนี้เป็นตนที่สวมรองเท้าผ้าใบสีแดง
ส่วนตนนี้สวมรองเท้าแตะ

พระอาจารย์ไกรสอนกิติเวทีเปิดเผย
บอกว่าพระธาตุเจดีรัตนธรรมพิเนธ

แล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วไม่ได้เก็บไว้เฉยนะ

ก็เลยทำให้มีแนวคิดว่าอยากจะสร้างกุมพันธ์หรือว่ายัก
ตนนี้ให้มีความฮือฮาขึ้นมาเพื่อให้วัดแห่งนี้ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าเป็นวัด

เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปฟังเสียงเจ้าอาวาสค่ะ ซึ่งซึ่งพระอาจารย์ก็มีแนวคิดว่า ปั้นปั้น ยักษ์สององค์นี้ขึ้นมา

คนให้เข้าวัดและก็ให้เข้าถึงธรรมด้วย

ดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาสนใจ
แล้วก็เข้ามาวัดเพื่อที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เป็นการแสดงธรรมให้ทุกคนมีความรัก
รักในพระพุทธศาสนาและรักในคนทั่วไปด้วยใจที่บริสุทธิ์
นอกจากนี้ภายในพระธาตุนะคะยังมีภาพที่เล่าเรื่องราวทางศาสนา
ที่มีการนำภาพตัวการ์ตูนสมัยใหม่เข้ามาใส่ด้วย
เป็นการดึงดูดให้เด็กสนใจพุทธประวัติค่ะ
ทั้งนี้ตามบันทึกทางพระพุทธศาสนา
กุมพันธ์เป็นเทวดากลุ่มหนึ่งในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
อาศัยอยู่ที่ใต้ของเขาพระสุเมน
กุมพันธ์มาจากกุมพะแปลว่าหม้อ
กับอันทะเนี่ยนะคะหมายถึงผู้มีอันทะเท่าหม้อก็คือ

เนื่องจากสมัยเป็นมนุษย์มีนิสัยหยาบ
อิทธิพลอวดตนเพื่อจองจุดทำบุญฟังธรรมคนเดียว
เมื่อสิ้นจากความเป็นมนุษย์ผลบุญจากอานิสงฆ์ฟังธรรม
ก็เลยมากำเนิดใหม่เป็นกุมพันธ์ค่ะ
ส่วนใหญ่มักปั้นกุมพันธ์ให้ยืนถ่างขาลักษณะถีบเหลี่ยม
เหมือนการแสดงโขนแล้วก็จะอยู่หน้าวัดด้วย
แต่ว่านี่ปั้นได้สวยนะ ปั้นได้สวยนะครับ สวยดี
ย้ำชื่อวัดอีกทีไหมคุณ วัดท่าไคร้ในจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่อำเภอแม่ริมค่ะ แม่เจ้าวาดบอกวัดบ้านนอกเนอะ
แต่จริงวัดสวยเชียวนะครับ